ครับผม อะ คู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดนะครับ ครับ
เป็นคู่ที่ห้าครับคู่นี้เขาว่ากันว่าเป็นการเจอกันของจอมตะลุยจากแปดริ้ว
กับจอมโหดจากเมืองใต้เอ้าไปติดตามบนเวทีเลยครับ
ครับมาฟังประวัติของมวยคู่ที่ห้านะครับขนองศึกกกรรมนาศชื่อกิติวัฒน์
จันศรีอายุ สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดปราจีนบุรี ชกมาแล้วสามสิบสองครั้ง
ชนะ ยี่สิบสอง แพ้ เก้า เสมอ หนึ่ง ครั้ง ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนน
อนุวัฒน์นัดกินปลา ชื่อสุริวัฒน์วงมากอายุ สิบเจ็ด ปี
เป็นชาวจังหวัดพัทลุง ชกมาแล้ว ห้าสิบห้า ครั้ง ชนะ สี่สิบสี่ แพ้ สิบเอ็ด ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนแก่นพิทักษ์สสุนทรพิทักษ์ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
วันนี้น้ำเงินนี่ พี่นัท คุมทีมมาเองเลยนะครับ
ร้านกินปลาแล้วครับซอยรามคำแหงยี่สิบสี่ครับแวะเวียนไปกินกันได้นะครับ
วันนี้พี่ชัย บรรยากาศคึกคักมากๆนะวันนี้นะโอ้โหแล้วมวยก็น็อกกัน
คู่เอกนี่ก็ต่อยคู่ขี้สูสีนะ เออ เบียด ใช่เบียดเลยฮะเบียด
กันแหมประเภทรักพี่เสียดายน้องเลยเลยครับ สงสัยจะมีอีกภาคไหมภาคสามไหม
มีฮะ ก็นี่ คนละครั้งแล้ว ใช่ เออก็ครั้ง แรกนี่ครั้งแรกน้ำเออน้ำเงินชนะ
ไอ้โดมทองชนะมาที่ ราชดำเนิน ครั้งที่สองเด่นเกรียงไกรมาชนะที่ศึกยอดมวยไทยรัฐครับราบเนิน ครับ
เออหนึ่งเท่านะเสมอหนึ่งหนึ่งแล้วนะต้องมีไฟล์แตกหัก
ดูด้วยสายตานี่ดูลอยกว่าเห็นชัดเลยนะครับทางด้านของมุมแดง
วันนี้มวยของเรานี่ แล้วก็ไม่ห่างนะประกบแล้ว
กันเลยนะ ครับ ถูกคู่เลยฮะคู่นี้รุ่นใหม่ครับ

ครับวันนี้ของเราดุครับ ครับ โอ้มีน็อกกันเลยไวแล้วของเรานี่ อ่า
คู่เอกมาไวแต่คู่เอกก็ไม่สร้างความผิดหวังให้กับแฟนมวยที่รอชมนะครับ

คู่ขี้เลยดูไม่ออกครับดูไม่ออก อ่า
มุมแดงนี่มีขี้คุณกัมปนาทชูสุวรรณนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้ ทางด้านของขนองศึก
ขณะที่มุมน้ำเงินนี่มีพี่นัทครับพี่นัทกินปลา
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งในวงการนะครับ

ติดตามยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่ห้าครับ
กับเกมยกที่หนึ่งครับ
ดูครับ คู่ที่ห้าในวันนี้นะครับ
ดูกันแบบจบหลายคู่เลยนะครับวันนี้

กกัมปนาศแดงหนึ่งร้อยห้าปอนด์น้ำเงินอนุวัฒน์
นัดกินปลาวันนี้นัดกันมากินปลาหรือเปล่า

ดูจากรูปร่างโครงสร้างแล้วน่ารักทั้งคู่

คุณกรรมนาศนะครับหัวหน้าคุมทีมมาเองนะครับ อืม
ก็เมื่อก่อนใช้นายกไก่แปดริ้วนะ

โยกกันไปขยับกันมากับยอดมวยไทยรัฐครับทุกวันเสาร์
บ่ายสองโมงนะครับ เราล่นจากสามโมงมาเหลือสองโมง โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยนะครับยอด อืม
ไทยรัฐแม่พูดถึงคุณทรงชัยแล้วก็ย้ำกับแฟนคลับอีกครั้งหนึ่งว่า ยี่สิบสี่ นี้วันพุธนี้นะ
ไปพบกับรายการนัดยิ่งใหญ่ครบรอบ สี่สิบ ปีของวันทรงชัยนะครับ
แสงมณีกับถนนชัย แล้วมาเสกสรรกับทักษิณเล็ก
กิ่งซางเล็กครับใส่วิทยาเล็กขวัญโดมกับร้อยเชิงโอ้โหสุดยอดครับแต่ละคู่
เฉพาะสองคู่แรกที่พี่ปะเอ่ยมานี่มันสลับชกกันได้หมดเลยนะสามสี่ ตัวนี่มัน ทันกันหมดโอ้ เจอกันมาได้หมด
แล้วมวยพวกนี้ต่อยมาเนี่ยนะจะสมมติโปรโมเตอร์จะเก็บห้าร้อยทั้งสิ้นแต่รายการนี้เก็บสี่ร้อยห้าสิบบาท
อ่ามีลดมาอีกห้าสิบบาท สี่ร้อยห้าสิบ
บาทวันพุธที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับ พบกันที่ราชดำเนิน
พี่ตาย้อนไปที่คู่เอกเมื่อสักครู่หน่อยเป็นยังไงเมื่อสักครู่คะแนนออกมานี่
สองเสียงกับหนึ่งเสียงก็ถือว่าไม่ไม่ไม่เอกฉันท์ อย่างนี้มีสิทธิ์ได้เจอกันอีก ไม่เอกฉันท์
ดูแล้วเป็นไงดูชนะไหม ไม่อันนี้มันก็แล้วแต่กรรมการนะ
ถ้าเราจะพูดว่าดูแดงชนะไอ้พวกที่เล่นน้ำเงินเขาก็จะโกรธเราเกลียดเรา
มันพูดยาก ถ้าเราไปบอกน้ำเงินชนะไอ้พวกอยู่แดงเขาก็ไม่ชอบเราอีก
ก็สรุปแล้วเนี่ยทรงมวยกางเกงสีแดงนี่ฝีมือตั้งรับวางแข้งซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายดี
ขณะที่น้ำเงินโดมทองลูกเจ้าพ่อลงต้มนั้นเป็นมวยบูทรหด
ปลายแรงขึ้นมาแต่กรรมการสองเสียงบอกว่ามองไม่ทันไงพี่ปะ

คือถือว่าเป็นนักมวยฝ่ายดวงทองมีความพยายามสูงนะ

สามก็ได้ เป็นไปได้ไฟแรกนั้นกางเกงสีน้ำเงินนะครับ มันมันน่าจะมีน่าจะมี
วันนี้ชิงแชมป์แพ้ไปอาจจะมีไฟล์สามอีกครั้งหนึ่ง

ลูกศิษย์ของคุณกัมปนาศนะฝ่ายแดง

ซ้ายทั้งคู่อาจจะชกกันลำบากนิดนึง

โอ้ยแข้งขวาลูกนี้จับสวยเลยเต็มเลย

ในอดีตก็มียอดมวยนะอนุวัฒน์

ขวาโดนตรงไหนนี่เน่าเลยหลับเลยน็อกเลย
ก็เหมือนไอ้เจ้าเพชรมรกฏน่ะ

โอ้โหนี่โอ้โหจะไปทำสากลน่ากลัวเลย

ดีไม่ดีบันไดสี่ห้าขั้นนี่ชิงแชมป์โลกได้เลยนะ
ท่านผู้ ชมประมาทไม่ได้นะหมดยกที่หนึ่งได้เลย
มวยคู่ที่ห้าผ่านไปแล้วนะครับ หนึ่งยกครับ ยังดูเชิงกันอยู่ ครับอ่า
สัปดาห์หน้าอย่าลืมนะครับ มวยไทยรัฐทีวีเรามาเวลาบ่ายสองโมงตรง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นครับ
จากนี้เป็นต้นไป บ่ายสองถึงสี่ โมงเย็นนะ ใช่ครับ ครับ
คู่เอกนี่ขุนศึกอพิมลศรีพบกับทวนกกรรมนาศ
รองคู่เอกเพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทยพบกับยอดขุนทัพสกสุไหงยิมครับ

มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ที่ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับตามต่อยกสอง
ยกที่สองท่านผู้ชมครับคู่มวยศึกยอดมวยไทยรัฐวันนี้สนุกแค่ไหน
เดี๋ยวหกโมงครึ่งวันนี้ติดตามไทยรัฐทีวีทีวีมหาชนต่อนะครับ
ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทกนะครับ
แชมป์เก่ารองแชมป์โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกฤดูการที่แล้วครับ
เตะก่อนเปิดซีซั่นนี่ประมาณหนึ่งสัปดาห์
สัปดาห์หน้าครับบุรีรำนี่เจอชนบุรี

แต่ว่าตอนนี้เราลุ้นมวยบนเวทีก่อนครับกับยอดมวยไทยรัฐนะครับ

ขยับใกล้แล้วครับลูกศิษย์ของคุณกัมปนาศจากแปดริ้ว

นี่รูปร่างโครงสร้างน่ารักทั้งคู่
ยืนไปยืนมานี่แดงสูงกว่ากรรมการอีกนะ เออ ดูดู
ดูตั้งไฟแม่ปั้มรัดแขนล็อกแขน

พื้นเพเดิมมีลักษณะเดินชนเข่าอย่างเดียวเลยนะเนี่ย

เห็นน้ำเงินเดิน

ขยับกระนองศึกเดินได้ช่วงช่วงสูงเลย

ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับชัยยุทธขำนเลศ
ให้คะแนนสามคนชุมพลอินตยศ
วรสักพักดีคำแล้วก็นรงรวมจิต
วงนอกแบบนี้ถ้าการออกแข้งน้ำเงินดูดีกว่านิดนึง
แพ้ชนะต้องมาวัดกันไปปลายแล้ว อืม

เจอแข้งขวานี่เสียงดังฟังชัดครับ ดังถึงปากซอย

ตีนหน้ามาแบบนี้บังยาก

ดีดแข้งหน้าเนี่ยอันตรายมากเลยนะ
ซ้อมมาดีดีดขึ้นก้านคอได้ด้วย

ด้วยรูปร่างสรีระของตัวเองนั้นพื้นเพ
ดูเห็นจากรูปทรงแล้วน่าจะเป็นมวยเข่าด้วยนะ
ช่วงปลายยกมันทรงว่ามันเป็นมวยเข่าแน่นอนล่ะ

ถ้าบังไม่อยู่ก็แบบนี้แหละครับโดนก่อน

ขวาหน้าเตะได้เนียนตาดีเหลือเกินนะ
อนุวัฒน์ปลายยก ขนองศึก
วันนี้ถ้ามีแข้งขวาแข้งเดียวนี่ลำบากครับ

ถ้าไม่มีแข้งซ้ายมาแจมหมดยกที่สอง มวยคู่ที่ห้าครับผ่านมาแล้วสองยก ฝ่ายแดงขนองศึก รอจังหวะ ฝ่ายน้ำเงินเนี่ย
วัฒน์เนี่ยยกเข่ากันเลยครับโอ้โหโดนเตะตัดเสียหลักล้มเองครับ

มาน็อกกันหลายคู่ครับ
ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวย้ำผลกันสักนิดนะครับสุริยันเล็กอบตกำ
ชนะ ที เค โอ เอกอนันต์ เจ เอส พี ยกที่สอง ช้างเผือกเล็กเกียรติทรงฤทธิ์ แพ้ ที เค โอ พันลิตรเคซ่ายิมยกหนึ่งเพชรมรกตสิทธิ์ดาบไหมชนะ ที เค โอ แสนเหลี่ยมบ้านเจริญสุขยกสองผู้นำรายการเด่นเกรียงไกรเกียรติพลทิพย์ชนะคะแนนโดมพองลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับ

ศึกยอดมวยไทยรัฐไปครองเป็นเส้นที่สองนะครับ
เส้นแรกนั้นเป็นของปากกาเหล็กต่อหลักสองไปแล้ว ต้องเดินไวแล้วครับ ขนองศึก ถ้ารับทั้งแข้งซ้ายแข้งโอ้ยเหลี่ยมตัวดีทุก

ตบเหลี่ยมออกนิดเดียวสวยเลยนะลูกนี้นะ ออกข้างโง่เลยอะ เสียวโง่ เลย เอองงอะงง สายตา คอย ดู ทำอะไรไม่ได้เลยนะ ดูครับวงในตีได้หรือเปล่าน้ำจับเค้นเน้นมาเน้นมาเน้นโอ้ยโดนเสียบเข้าไป อีก มา
กางเกงสีแดงเหนื่อยแล้วขนองศึก ยังไงก็ต้องพยายามครับท้อไม่ได้สงครามมันยังไม่เลิก
ใจเกินโอ้ยงัดศอก หัวจิตหัวใจนี่ได้แล้ว
วงใน จับ อย่ายุบนะอย่ายุบนะเข่าขวาตี ล็อกแล้ว ตีได้ไหม
ศึกฝ่ายแดงพอดีอยู่ในมันดูเก้งก้างเหมือนกันนะ เดิน

เดินแล้วต้องออกด้วยเนี่ยถ้าโดนแล้วไม่ออกเนี่ยโดนแข้งขวาก่อนเนี่ย

แข้งตีนหน้ามีไหมไม่มี

สะอึกหรือเปล่าสะอื้นหรือเปล่า
พยายามโต้ เน้นมา น่ารักทั้งคู่นะ

เป็นมวยเล็กมีอนาคตทั้งคู่ด้วย

บริเวณ ใต้ ถูกต้อง เดินไวเดินรีบแล้ว ใต้ตาขวานะ
ศอกงัดเข้าไป แข้งซ้ายเตะแข้งซ้ายเตะลำตัว
แข้งซ้ายเริ่มทำงานได้ แล้วเดินอย่างเดียวตอนนี้
ถีบทำไมจังหวะ ตัดล่าง พยายามงัดศอกเจอวงในค้ำยัน
ชิงสอดข้างบนด้วยนี่สู้ในด้วย น้ำเงินอนุวัฒน์
ขนองศึกเดินให้เร็วถีบขวานำ
นี่แหละครับมันต้องมีขวานำก่อนแล้วก็ซ้ายยาว
นี่ขวางหน้าดันแทงแบบนี้ครับมวยตัวเตี้ยเสียเปรียบนิดนึง
โดนหักโกง
งได้ไหมขนองศึก ใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์
ชัยยุทธขำนเรศครับชี้ขาดบนเวที
ช่วงปลายยกที่สามแล้วแม่มาแตกเอาในช่วงยกสามนี่ก็มีตำหนิเลยอนุวัฒน์
โดนศอกงัดเข้าไปหมดยกที่สาม
มวยคู่ที่ห้านี่ผ่านมาแล้วสามยกครับ
ฝ่ายแดงขนองศึกเดินเข้าหาปั้มรัดตีเข่าในครับ
ฝ่ายอนุวัฒน์ก็รอ ดัก
แทงเข่าโต้แรกนี่หักเหลี่ยม
คนองศึกเสียหลักล้มลงไปนอนเลยครับ
ฝ่ายขนองศึกก็ไม่ยอมเดินชนตลอด
ไปพบกับคุณอธิวัฒน์และคุณชาญชัยครับ
ที่สี่ท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้ ดูคนองศึกกกรรมนาศไปแล้วสัปดาห์หน้านี่
ผู้นำรายการดูทวนกกรรมนาศชกกับขุนศึกอพิมลศรี
ยกนี้น่าจะเป็นยกเข้มข้นแล้วน้ำเงินสู้ในไหมน้ำเงินพี่ป่า

ถ้าไม่สู้ไม่ได้แล้ว อ่าดู

พอเก้งนี่ถึงตัวถึงตัวตลอดครับน้ำเงินนี่หายใจไม่ทัน
จริงนะ ไม่ยอมหยุดยิ่งโดนยิ่งเดินครับ ดื้อยา
เจ้าขนองศึกเกี่ยวล่างแล้วหมัดซ้ายเสริมแทงด้วยซ้ายเข้ามาครับ
ยุบหรือเปล่า อนุวัฒน์
โอ้โหยัดไส้ลูกนี้สวยงาม
พิษรอบตัวเหมือนกันนะน้ำเงินเนี่ยอนุวัฒน์

ถ้าตัวเท่ากันนี่กินน้ำเงินยากเลย
ต้องเดินให้ไวเดินให้รีบครับ
ติดมาไม่ปั้มออกแข้ง นิดเดียวแล้วแข้งซ้ายเตะ เบี่ยงออก

หมด หลายท่านอาจจะถามว่าเสียหายและเสียอาการหรือเปล่าต้อง
อาจจะเสียคะแนนหรือเปล่า

มันซ้ายแท่งด้วยซ้ายน้ำเงินไม่แลกจริงจริงนะเนี่ยวงลอกอันเดียวเลยเนี่ยออกฤลาสายต่างต้องออกเรื่อยเรื่อยในเฮดังกันนะพี่ฟ้าอืมน้ำเงินเนี่ยอันวัดอ่ะแต่เก็บกินเก็บเกี่ยวไปเรื่อยเรื่อยเนี่ยโดนอีกแล้วเขาว่าไงเกี่ยวทุกเม็ดเกี่ยวเชือกจับเชือกเกี่ยวเชือกไปนิด

แข้งแข้งขวาสลับด้วยแข้งซ้ายนี่อนุวัฒน์นักกินปลา วงในวงในไล่แขนแล้วเด้งด้วยเข่า เด้งแล้วตีเด้งแล้วกันนี่
ว่าใหม่กลางเวที เดินต่อครับขนองศึก
นี่เป็นคู่ที่ห้านะครับท่านผู้ชมครับศึกยอดมวยไทยรัฐ
ทางไทยรัฐทีวีทีวีมหาชน
จบมวยแล้วหกโมงครึ่งนี่ดูเลยฟุตบอลครับสนุกสนาน
ศึกแห่งศักดิ์ศรีด้วยนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอสซีจี
เมืองทองไทยรัฐถ่ายทอดสดหกโมงครึ่งจากสนามสุพัชลาศัย
โก่งน่ากลัวนะ โก่งแล้วมันทะลุหลังทุกลูกเลย
เดินไว้เดินอีกนิดนึงแข้งซ้ายเตะ
ในแทงด้วยซ้ายพยายามโต้ยัดไส้คืนตลอด
ซ้ายตีไปเรื่อยครับความขยันของทางด้านไอ้เจ้าขนองศึก
มวยอย่างอนุวัฒน์นี่ไม่ชอบมวยถึงตัวเท่าไหร่หมดยกสี่
มวยคู่ที่ห้าครับผ่านมาแล้วสี่ยกนี่ภาพช้ายกที่สี่
ฝ่ายแดงขนองศึกที่เดินเข้าหาชวนทะเลาะ ฝ่าย
ฝ่ายน้ำเงินอนุวัฒน์นี่เล่นหลับเหลี่ยมครับหักเหลี่ยม
ฝ่ายแดงขนองศึกเสียหลักล้มลงไปนอน
ครับ ขนองศึกนี่มวยเข่าดุดัน
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่มวยจังหวะฝีมือครับ ครับ
ไปพบกับคุณ ชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้วนะครับมีเวลาอีกสามนาทีสำหรับมวยทั้งคู่แดง
ขนองศึกกกรรมนาศน้ำเงินอนุวัฒน์นัดกินปลา
น้ำเงินนี่นอกล้วนโดยเฉพาะแข้งซ้ายแต่แดงนี่ดื้อด้วย
ชวนทะเลาะไม่เลิกเลยนะครับสามนาทีสุดท้าย
น่าจะบอกว่าเป็นสามนาทีแห่งการหาผู้ชนะนะครับ
ต้องรีบต้องเร่งครับต้องไวครับ
ขนองศึก มารอมาช้ามาเฉยไม่ได้
ซ้ายซ้ายไม่ออกออกไม่ออกออกไม่ออก
ซ้ายติดบังพยายามโต้คืนครับหลุดเหมือนกัน
ขยับแบบนี้น้ำเงินได้เปรียบนิดนึงเลยนะ วงนอกนะอืม

การออกอาวุธวงนอกในน้ำเงินดูน่ารักกว่า
ถ้าเก็บอาวุธได้แบบนี้แดงไม่เดิน

น้ำเงินนี่ออกพิ้วเลยเห็นไหมวางแข้งซ้าย
เนี่ยผิดจังหวะระวังหลงเหลี่ยมด้วยนะครับ

น้ำเงินนี่พิษรอบตัวเลยแต่ตัวเล็กกว่า
เหลี่ยมเชิงลีลาจัดจ้านครับ

แม่ทำไมไม่เดินเหมือนยกสี่นะเดินช้าพอเดินช้าอนุวัฒน์นี่ มีเวลาออกอาวุธ ได้ไงติดแขนพยายาม โต้คืน

ขนองศึกอ้าวสั่งไม่เดินอีกครับขนองศึกเดินไหม ต้องเดิน ต้องเดิน
ในช่วงปลายยก แม่มีเวลาตั้งหนึ่งนาทีกว่า
อ้าวหันมองพี่เลี้ยงนิดนึงเอามีชะงักมีชะงักน้ำเงินเอา
ขยับรอจังหวะวางซ้ายวืดเตะบัง ขยับ
มั่นใจทั้งคู่อีกแล้ว แม่ชกแบบนี้เหนื่อยกรรมการอีก
เอาละครับ ให้คะแนนสามคนนะครับชุมพลอินตยศ
วรศักดิ์ภักดีคำแล้วก็นรงรวมจิต
วงนอกนี่น้ำเงินนะดูปราดเปรียว
โต้คืนขวาโต้ สวยงาม
อยู่ที่กรรมการแล้วครับมั่นใจทั้งสองฝ่ายนะ
คนดูเป็นล้านครับ แต่ให้คะแนนมีแค่สามคนเท่านั้นเอง ปีเร่งกองรัว
จะออกไกลครับ ซ้าย
ใกล้จบใกล้หมดยกนะครับ อยู่ที่กรรมการอีกนะ

ท่านผู้ชมครับยังมีให้ชมอีกหนึ่งคู่นะครับ

หมดยกสุดท้าย

บางทีเราชอบกับกรรมการชอบไม่เหมือนกันนะ
อยู่ที่กรรมการ น้ำเงิน อยู่ที่กรรมการ

สวยงาม นี่แหละครับ

ไปเชียงใหม่เฉยเลยคู่นี้
ขนองศึกกับอนุวัฒน์เสมอกันไปครับ

ยังมีคู่สุดท้ายให้ชมกันอีกหนึ่งคู่